ท่านผู้ชมครับลุงจำรัฐวัยหกสิบสี่ปีที่ขี่จักรยานหายจากบ้านไปสิบห้าวันที่ลำปางเนี่ย
สุดท้ายเจอแล้วนะฮะ ลุงแกเสียชีวิตแล้วจริงๆนะครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ
ที่ญาติตามหากันอยู่ตั้งนานนะครับคือลุงจำหลัดเป็นชาวบ้านที่อำเภองาวจังหวัดลำปางนะฮะ
แล้วก็มีอาการป่วยจิตเวทอยู่ด้วยขี่จักรยานหายจากบ้านไปตั้งแต่เช้าวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์
บอกญาติว่าจะไปเอายาแก้แพ้ที่อนามัยแล้วก็หายไปเลยหายังไงก็หาไม่เจอ
คือเคยไปหาที่อ่างเก็บน้ำบ้านบ่อห้อนะครับในพื้นที่ก็ไม่เจอ
แล้วตรงนั้นเนี่ยปูพรมค้นหาด้วยนะครับสุดท้ายตอนนั้น
พระที่ชาวบ้านเคารพนับถือคือครูบาศักดิ์ท่านอยู่หมู่บ้านใกล้เคียง
บอกว่าอ๋อลุงจำหลัดเนี่ยอยู่ใกล้ถ้ำแต่เจ้าที่แรงยังไม่ปล่อยออกมา
ญาติไปถวายสังขทานแล้วเดี๋ยวจะเจอ
เมื่อวานนี้ไปหาเจอฮะ และลุงจำหลัดเสียชีวิตแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
แถวแถวถ้ำแพะหัวหมูนะครับในพื้นที่นะฮะอยู่ตรงโขดหินสภาพ
คือเหมือนกับศพก็หลายวันแล้วเริ่มแห้งแล้ว
ที่กระโหลกศีรษะเนี่ยเหลือแต่กระโหลกแล้วนะครับ

นี่ฮะวันนี้ศพของลุงจำหลัดนะครับถูกตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านนะครับ
บ้านในพื้นที่หมู่หนึ่งที่บ้านแหงอำเภองาวจังหวัดลำปาง
ชาวบ้านกับญาติญาติก็คุยถึงเรื่องนี้กันอยู่
บอกว่าเชื่อว่าเป็นอาถรรพ์นะ
เรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยต้องถูกผีบางตาไว้ก่อนแน่

เป็นถ้ำที่เป็นเมืองโบราณเมืองรับแร่นะครับ

ไปทำพิธีสวดถอนวิญญาณลุงจำรัฐ
ที่ถ้ำตรงโขดหินที่เจอศพนะครับ

ชาวบ้านบอกว่าที่นี่เคยมีอาถรรพ์มาก่อน
บางทีวันพระใหญ่วันพระเนี่ย
จะมีเสียงลักษณะเสียงปีกลองอะไร

เราได้เจอครูบาศักดิ์นะครับ
พระครูวินัยทรอานนท์ พระที่ชาวบ้านเคารพนับถือ
ซึ่งท่านเคยบอกกับญาติผู้ตายบอกว่าลุงจำหลัดเนี่ยอยู่แถวถ้ำ
แต่เจ้าที่แรงยังไม่ปล่อยออกมา ไปถวายสังฆทานก่อนเดี๋ยวก็เจอ
แล้วเมื่อวานนี้เจอจริงนะฮะ ครูบาศักดิ์บอกว่า
ความจริงแล้วท่านก็ไม่ได้มีวิชาอาคมอะไร
เป็นพระนักปฏิบัติทั่วไปนี่แหละเมื่อญาติผู้ตายมาขอร้องให้ช่วย

ก็ดูตามครูบาอาจารย์นั่นแหละก็เน้นย้ำที่เดิม

แล้วจะเจอศพแล้วก็เขาจะปล่อยอะไรออกมา

ถวายสังกฐานอะไรก็ประมาณอย่างนั้นนะครับ